รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย พี่ช้างคุณแม่เดินไม่ได้มานานเท่าไหร่
คะ ประมาณประมาณสองเดือนสองเดือน อ่าประมาณสองเดือนเขาเดินไปเลยลื่นหกล้ม เอาเมื่อเร็วๆนี่เองสิ แล้วตอนที่ล้มโครมไปปุ๊บ ก็นอนคาอย่างนั้นเลยเหรอตอนนั้นอยู่บ้านกับใครคุณแม่ คนเดียว คนเดียว แกเริ่มจะปวดผมก็เลยหวังดี
บอกถ้าแม่ปวดมากผมก็มีหมอดีมาให้
ถึงก็นวดฝ่าเท้าเขาบีบบีบแม่ก็โอ๊ย
พอนวดเสร็จปุ๊บวิ่งได้เลยแม่วิ่ง
แม่แบบแบบนี้จริงๆ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น

โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา

ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการนะครับที่เป็นกำลังใจเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับ
นักสู้ชีวิตผู้มีปัญหาในเรื่องของเงินทุกคนนะครับ
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
มีปัญหาเรื่องเงินไม่ต้องไปพึ่งแบงค์ไม่ต้องไปยืมเพื่อนครับ
มารายการของเราแค่คุณซ้อมมาให้ดีร้องเพลงให้เนื้อเพลงถูกต้องทั้งหมดครบสิบเพลงไม่ต้องร้องเพราะไม่ต้องร้องดี
รับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาทครับ
เป็นที่พึ่งพิงของคนยากทั่วประเทศนะคะเพียงแต่คุณมีหัวใจเป็นนักสู้ค่ะ
ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กับพี่ช้างค่ะชายหนุ่มผู้ซื่อผู้มีจิตใจงดงามบอกได้เลยค่ะว่าถ้าเขาไม่ดีจริงอดีตแม่ยายจะไม่มาตามเชียร์เขาถึงนี้ค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะไปพบกับเขานะครับมาลื้อฟื้นความทรงจำเรื่องราวของเขากันอีกครั้งกับภาพชีวิตของเขาเลยครับเชิญครับ
ผมชื่อพงศักดิ์นามสกุลปรุเขต ชื่อเล่นชื่อช้าง อายุ ห้าสิบ ปี มีอาชีพค้าขายครับ ขายโรตีสายไหมครับ แบบหยอดเหรียญครับ
พอหยอดแล้วมันจะมีเสียงดังทำให้เด็กชอบจุดขายเราคือจุดนี้ครับ
ขายตามแถวโรงเรียนแล้วก็ตามตลาดนัด สาเหตุที่ผมต้องมาขายโรตีเพราะผมทำงานหนักไม่ได้เลย เพราะผมปวดหัวเข่าเป็นโรคเกาต์ปวดจนถึงกระดูก รักษาไม่หาย ฉีดยาทำอะไรก็ไม่หาย ไปบีบก็ไม่หาย หมอบอกว่าต้องผ่า แต่คุณต้องพักฟื้นประมาณสามเดือน ผมตกใจมาก แล้วใครจะเลี้ยงดูแม่ถ้าผมอยู่โรงพยาบาล ผมเลยบอกว่าโอ๊ยผมไม่เอายอมเจ็บ
เป็นตั้งแต่อายุสิบหกเราหยุดไม่ได้ครับเพราะเราไม่มีเงินต้องเลี้ยงดูแลแม่แล้วไหนจะลูกสาวอีกลูกสาวสองคนอยู่ก็เมียเก่าที่เลิกกันแล้วถึงแม่ผมจะเลิกก็แม่เด็กแล้วผมก็รับผิดชอบลูกผมส่งเสียเขาเหมือนเดิมแล้วก็ค่าเทอมก็ส่งเสียเหมือนเดิม ทุกวันนี้ผมก็อยู่กับแม่สองคนครับอายุเจ็ดสิบสามครับ เป็นลูก
ใจ โรคความดัน

ลูกคนนี้ก็ดีมากรักแม่เป็นห่วงแม่มากจะกินจะอยู่อะไรก็รับมาให้กินจะหาบหน้ามาได้ก็อุ่มไป
แล้วมันเดินไม่ได้เมื่อก่อนมันยังเดินได้มา
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาแล้วก็อุ่มก็ขึ้นรถไปแล้วก็ไปหาหมอดีกว่าจะดูแบบเขาไม่เจ็บปวดครับ
ลูกคนนี้เขาดีมากรักแม่เป็นห่วงแม่
มากจะกินจะอยู่อะไรก็ยก
รับมาให้กินจะอาบน้ำได้ก็อุ้ม
ไป เวลาผมพาแม่ไปหาหมอก็อุ้มแม่
ช้อนแม่ขึ้นไปที่รถมอเตอร์ไซค์เวลาแม่ก็ขึ้นรถ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ

ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถซาเล้งสักคันหนึ่ง คือ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ

ไปหาหมอดีกว่าจะดูแบบเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
ผมอยากจะหารถสันเร็งสักครั้งนึงคือเอาเอาเอาหมอนหรือที่นอนอ่ะมาลองเขาไม่เจ็บปวดครับ
เห็นหน้าทุกวันก็ดีแล้วครับแค่นี้เราก็สุขใจแล้วครับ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
รอพร้อมอยู่แล้วทางด้านหลังนะครับมาพบกับเขาเลยคุณช้างนะครับพ่อค้าโรตีสายไหมหัวใจสู้เพื่อดูแลแม่ครับเชิญครับ
และตอนนี้นะครับนักสู้ชีวิตคนนั้นก็รอพร้อมอยู่แล้วทางด้านหลังนะครับ

ตรงกลางนี้เลยนะครับเป็นที่ของคุณช้าง
ที่สองแล้วค่ะที่พี่ช้างกลับมาในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะคะ
วันนี้พี่ช้างก็มากับครอบครัวนะคะมากับคุณแม่แล้วก็อดีตแม่ยายแล้วก็ลูกสาวนะคะ
สวัสดีด้วยค่ะคุณแม่มาลัยคุณยายแมว
สายไหม สามคน ก็
คราวที่แล้วนะครับเราก็พูดคุยกับคุณช้าง
ในเรื่องของครอบครัวของคุณช้างนะครับ
ว่าอยากจะมีบ้านแสนสุขบ้านในฝัน
ต้องการเงินไปสร้างหลังคาใหม่แทนสังกษีเดิมที่มันผูก
แล้วก็เก็บเป็นทุนให้กับการศึกษาของลูกสาว

เป็นยังไงครับเหตุการณ์วันนั้นพอจำได้ไหมครับ
ก็ตอนช่วงผมไปขายของแล้วฝนมันตกหนัก
เขาก็เดินมาจะมาปิดประตูเพราะหมามันเข้ามาอยู่ในบ้านเต็มหมดเลยสามตัว
เขาเดินไปลื่นหกล้ม

เป็นมันเป็นเสือน้ำมัน เสือน้ำมัน เสือน้ำมัน
แล้วหลังคามันย้อยลงมาแล้วเขาไม่รู้เขาก็มัวแต่มองสุนัข
แล้วก็เลยวิ่งไปไล่มัน
แล้วตอนที่ล้มโคร่มไปปุ๊บ ก็นอนคาอย่างนั้นเลยเหรอ ฮะ ล้มกระแทกก้น พอ ล้มปุ๊บแม่ ล้มกระแทกก้น ก้น จ้ำเบ้า ลงไป

ถัดพอได้แต่ลุกไม่ได้เลย

คนเดียวนานไหมกว่าพี่ช้างจะกลับมาเจอแม่

กว่าพี่ช้างจะมาเจอก็ทุ่มหนึ่งพอมาเห็นแม่เป็นอย่างนั้นปุ๊บ

แต่แม่เขาก็ยังยังกระดึบได้หน่อยนะแต่ก็ยังไม่เท่าไร
ก็ยังแตะได้หน่อยแต่แกเริ่มจะปวด
ผมก็เลยหวังดีบอกถ้าแม่ปวดมากผมก็มีหมอดีมาให้ เดี๋ยวเหยียบให้

เคลียร์เรื่องนี้ก่อนเป็นหมอแต่เขารับมีดอยู่บ่อไล่
ครับ เขาเป็นหมอหมอบีบเขาบอกว่าเขาบีบพระเดินได้

แต่ผมฟังมานานแล้วเขาพูดแบบนี้ตลอด

ก็เลยปิ๊งไอเดียหลังจากแม่ล้มกี่เดือน
กลมประมาณเดือนเดือนกว่า
ก็เลยเชิญคุณหมอที่เป็นมือรับมีดมาทำการรักษาคุณแม่
เขาทำการรักษายังไงบ้างพี่ช้าง

อะพอเชิญคุณหมอเดินขยกเขยกนะตัวหมอเองนะ
มาถึงที่บ้านเขาทำอะไรกับคุณแม่บ้างพี่ช้าง
แต่ตอนเช้าเดินได้ เฮ้ย
นวดเย็นเช้าเดินได้เลย
ก็มีสองขาผมไปยืมเข้ามาแล้ว

สาธุหมอมีด
หมอบอกว่าถ้าอยากให้ดีมียาต้ม

เอาเอา ต้มนานไหมคะทานกว่าจะหมด
ก็แม่เขากินได้ประมาณสองวัน
พอนวดแล้วเดินได้กินได้สองวัน
วันแล้วก็ผมก็แม่หาหมอ
เก่าไหมแปลว่าเอามาเลย

ตานี่แหละมันบีบใหญ่เลยเหยียบใหญ่เลย
ตอนนี้โอ้ยหันไปโหแฮกล็อกแม่ผมจับขาติด
แฮกล็อกเดี๋ยวนะนี่คือภาษามวยปั้มเลยนะ

พอนวดเสร็จปุ๊บวิ่งได้เลยแม่วิ่ง

ผมบอกว่าแม่ผมเดินไม่ได้เลย
ตั้งแต่วันนั้นมาเขาปิดโทรศัพท์ยาวเลย
ไม่เคยเจอที่บ่อไร่เลยขายของไม่เคยเจอแล้วนะ
เอามีดไปรับก็ไม่มีแล้วไม่มีที่รับมีดแล้วทีนี้

เพราะผมจะขายโรตีสายไหมหน้าศาลเจ้าบ่อไร่
ประจำเขาจะผ่านผมเจอผมตลอด

ทีนี้พี่ช้างก็เลยคิดวิธีอะในเมื่อมันไม่หายแล้ว
ก็เลยคิดหาวิธีว่าทำยังไงแม่ถึงจะแบบไปไหนในบ้านได้โดยที่
โดยที่ช่วยเหลือตัวเองได้อย่างนั้น พบกับอันนี้นะฮะ
ลักษณะอาจจะมีการลอกเรียนมาจากสเก็ตบอร์ด

เล็กน้อยอันนี้คิดเองเลย
คิดเองครับก็ ใช้งานยังไง ใครทาสีใครอะไรให้พี่ช้าง
ก็ผมขายโรตีสายไหมผมจะเน้นลีลารูปร่างให้มันดูสวยงาม อ่า
ผมก็เลยต้องเพ้นให้แม่ อะ สวยงาม แล้วปุ๊บ อันเนี้ยน่า ใช้ากเลย ใช้งานยังไงลองดู ลักษณะการใช้งานสมมติ สมมติคุณช้างเป็นคุณแม่
ครับครับผมจะให้แม่นั่งอย่างนี้ แล้ว ให้แม่จะเข็นเงี้ย เนี่ย นั่งอย่างนี้ปั๊บ ไปไหน ไปยังไง เออก็ดูดี
ก็ดูดี พอเราทดลองเองปุ๊บทีนี้ให้แม่ใช้ เป็นยังไง ให้แม่ใช้
แม่เขาก็นั่งงี้เลย ไปเงี้ยไปเงี้ยแล้วก็แบบ โอ๊ย แบบนี้จริงๆ
กระดกอย่างนี้เลย แม่แม่บอกงี้เลย ไปไกล
ทำแบบนั้นเลยครับ เขาทำแบบนั้นจริงๆ
ถามผู้ใช้จริงดีกว่าคุณแม่มาลัย นวัตกรรมนี้ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้ไปกี่ครั้ง ล้มสามครั้งแบบ ล้มสามครั้งเลย ล้มถอยถอยหลังนั่นนะ
แล้วพอล้มแล้วเป็นไงอะ ก็เจ็บไปดิ
จัดหนักเลยนะ หนัก ไปเอ็กซาเรย์บ้างไหม

ก็เนี่ยคือคุณแม่เนี่ยแค่ล้มอาจจะแค่ก้นจำบ้างอาจจะช้ำอาจจะปวด
แต่ว่ากระดงกระดูกไม่ได้ไม่ได้แตกไม่ได้หัก
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมมันได้
เพียงแต่ว่าต้องค่อยไงเพราะคนอายุมาก
หมอไปกระหน่ำนวดสักขนาดนั้นเนี่ยมันก็ช้ำ
ผมว่าคุณช้างหยุดยาอะไรต่างทั้งหมด

แล้วไปรักษาที่ถูกต้องผมว่าคุณแม่เนี่ย

แล้วก็กายภาพบำบัดหน่อยนอนแล้วก็ขยับขาหน่อยคุณแม่
แข้งขยับขานะยาผีบอกยาอะไรไม่เอา
ไม่เอามันมันไม่มีอะไรรองรับมาร้องเพลงดีกว่า
ร้องเพลงหาเงินให้แกดีกว่านะ
คุณช้างนะครับต้องการหกหมื่นบาทนะครับ
เอาไปซ่อมบ้านเอาไปซื้อรถ ทำรถซาเล้งนะฮะ
แล้วก็เอาไปให้ลูกสาวนะครับเพื่อเป็นทุนการศึกษา
ตอนนี้คุณช้างทำไปได้แล้วหนึ่งเพลง
รับไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทตัวช่วยยังไม่ได้ใช้
มาเริ่มกันที่เพลงที่สองเลยนะครับ
มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สองของพี่ช้างค่ะรู้จักเพลงนี้ไหมพี่ช้าง
ขึ้นเนี่ยก็เพื่อร้องประกวดประจำครับผมก็ กำลังก็ฝึกเหมือนกันนะครับ
ก็แสดงว่ารู้จักล่ะว่าเป็นเพลงอะไรแน่นอน

อย่างที่บอกเรามีตัวช่วยให้คุณช้างใช้นะครับไม่เสียสิทธิ์ไม่เสียอะไรทั้งสิ้น
เพื่อจะได้ช่วยเราหรืออาจจะไม่ต้องร้องข้ามไปเลยได้เงินไปเลยนะครับ

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับคุณช้างครับ
ในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

ในเพลงนี้ จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ก็ ต้องร้องให้ถูกทุกคำนะคะพี่ช้าง
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทค่ะ
สองหมื่นนะครับถ้าทำได้อย่างน้อยต่อซาเล้งได้แล้วนะครับถ้าได้เพลงนี้คิดง่าย
ขอให้โชคดีนะครับคุณช้างร้องให้เหมือนเพลงแรกนะครับชัดเพราะนะครับ
กว่าดนตรีจะจบก็หยุดร้องได้พร้อมนะครับ

มาถึงเพลงที่สองนะครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
สู้ๆค่ะ
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา ย่าโมจา ลูกมาให้ย่าช่วยหน่อย
พบความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักมีลอย
หัวใจเหงาหงอย กลับบ้านอีสานวันนี้
ลง รถทัวร์มหายาโม ร้องไห้โฮ
แม่สาวตักสินทำพี่ รักรานกลมหลวง
หลอกลวงให้ช้ำชีวิต ทุ่มใจเต็มที่
ทำหัวใจพี่ปวดร้า
ว จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน
สู่เมืองชุมพร สุดฟ้าเมื่อคราหน้าหนาว
ใจน้องไม่แน่สาวสวนกาแฟทำฟาว
จริงใจเพียงเจ้าเรือรักล่มเพราะหนุ่มสวนยาง
ลง รถทั่วเมืองราชสีมา สุดเววาใจหายเมื่อไกลสว่าง แววเสียงเพลง
นจากแดนอีสานเมื่อสาง คนรักเมินห่างกลับมารักป่าแพ้ใจ เขากับภรรยาเลิกทางกันแล้วคุณ
คิดดูถ้าเขาไม่ดีจริงแม่ยายเขาไม่ตามมาเชียร์เขาถึงนี่ทำไมคุณแม่ยาย เลิกกับลูกสาว
ไปแล้วทำไมถึงต้องตามมาเชียร์ลูกเขย ก็ทุกอย่างบางทีแม่ทำงานเหนื่อยนอนกลางคืนแม่ก็จะไหลรถผ่านไม่รู้สึกตัว แม่ จ้ะ
ก็จะเอาผ้าแชร์ไว้ว่าแม่กลับหลังมาจากทำงานแล้วแม่ก็จะซักเอง กลับมาผ้าอยู่ใน จ้ะ

ที่เราแช่ไว้กลับมาผ้าก็จะตากไว้แล้ว